พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์อุบัติเหตุแต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกและตอบเราได้ว่า
ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แล้วคุณมองว่าใครผิดใครถูกหรือเป็นการประมาทร่วมหรือเปล่า
เพราะตอนนี้กำลังเป็นที่ถกเถียงในเรื่องนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปอุบัติเหตุนี้กันก่อนแล้วกันค่ะ
คุณผู้ชมฮะ เหมือนรถสีดำคันนี้เอ๊ะทำไมเฉเฉเฉเฉมาแล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะที่เพิ่งออกมาจากซอยเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เนี้ยค่ะอย่างที่เห็นเลยรถเก๋งสีดำคันนั้นน่ะชนท้ายรถจักรยานยนต์นั่นแหละค่ะ
ก็อย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่าทั้งสองท่านอายุเยอะแล้วนะคะ
ทั้งลุงวินคนขี่และคุณป้าคนซ้อน
แล้วข้อความที่เขาระบุไว้นะคือใครผิดมอไซค์ออกมาชิดซ้ายถูกเก๋งชนท้ายมอไซค์ผิดไหม
นักกฎหมายช่วยให้ความรู้และถามสังคมด้วย
ตอนนี้ทั้งคุณลุงวินอายุเจ็ดสิบและคุณป้าอายุหกสิบห้าท่านเจ็บหนัก
ต้องผ่าตัดด่วน วงเงินพรบไม่พอ มีปัญหาเรื่องเงินค่าอุปกรณ์การแพทย์
ลูกใจจะขาดต้องวิ่งหาเงินตัววิ่งหาเงินเพื่อช่วยแม่
ทีมข่าวของเราค่ะอันนี้น่าจะเป็นอีกกล้องอีกมุมนึงนะคะ
นี่นะคะที่ล้มอยู่หน้าร้านแห่งหนึ่งค่ะ โอ้สภาพนั่นนะคะ โอ้โห
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะไปพูดคุยกับลูกสาว
ซึ่งคุณธัญพัฒน์นะคะเป็นลูกสาวของคุณป้าคนซ้อนนั่นแหละค่ะ
ชื่อว่าคุณป้ารัชนีวันนะคะศรีวารีรัฐ
คือเมื่อเช้าผมโทรไปคุยกับคุณธัญพัฒน์นะฮะ
ถามอาการคุณแม่ก่อนเลยคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
เธอบอกว่าโอ้โหเจ็บหนักโอ้โหใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ยต้องดูแลคุณแม่นะฮะ
แล้วเนี่ยเธอก็เล่านะเธอบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเช้าเลยเจ็ดโมง
ของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
บอกว่าแม่นั่งซ้อนรถจักรยานยนต์คุณลุงวินไปเพราะอะไรอะ
จะไปทำงานนะคะจะไปตรงสนามบินดอนเมือง
เอาจริงบ้านก็อยู่ย่านดอนเมืองนั่นแหละไม่ได้ไกลมากนะคะ
ทีนี้หลังจากนั้นเธอก็ได้รับข่าวร้ายว่าแม่ถูกรถชน
มีคนมีเจ้าหน้าที่พาแม่ไปส่งที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตร
แต่อาการแม่เธอสาหัสค่ะ สาหัสยังไง ครับ
ซี่โครงหักกระดูกข้อเท้าหักกระดูกแทงเส้นเลือดจนเลือดไหลไม่หยุด
บาดแผลที่มือและขาและหมอต้องรีบทำการผ่าตัดด่วนนะคะ
ส่วนคุณลุงคนขี่ล่ะอายุเจ็ดสิบอายุเยอะแล้วขยับตัวไม่ได้
แล้วลูกบอกว่าหูเงินค่ารักษาเอาจากไหนอะ

ที่สำคัญเขาบอกว่าทางฝั่งคู่กรณีมีการไปแจ้งตำรวจว่า
รถจักรยานยนต์เนี่ยขี่ออกมาจากซอยกระทันหัน
กลายเป็นตำรวจไปบันทึกข้อมูลเบื้องต้นว่า

หรือประมาทร่วม โอ้โหอันนี้มันส่งผลนะคุณ เออ
ครับใช่ฮะ มันจะส่งผลเรื่องอะไร
คุณลุงวินเนี่ยนะคะก็รู้สึกนะว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม

สุดท้ายต้องไปตามหากล้องวงจรปิดมาเองนะคุณ
คือตอนแรกมันยังไม่มีกล้องวงจรปิดตอนไปแจ้งตำรวจกันนะคุณนะ

ทีนี้โอ้โหทางฝั่งลูกบอกว่า ชาวบ้านเขาบอก
ว่าจริงแล้วลุงกับป้าก็ขี่
แล้วก็ซ้อนท้ายออกจากซอยมาระยะหนึ่งแล้ว
ไม่ได้พุ่งพลวดออกจากซอยเลย
ดังนั้นก็ต้องหาหลักฐานไปให้ตำรวจนะคุณนะ
ค่ะ ลูกสาวเองตอนนี้นะคะทำยังไง
บอกว่าต้องวิ่งหยิบยืมเงินคนอื่นไง
แล้วก็มีลูกชายของลุงวินช่วยกันยืมด้วย
คือทั้งสองครอบครัวต้องหาเงินนะคะตัวเป็นเกลียวเลย
ได้เงินมาแค่ห้าหมื่นห้าพันบาท
และแม่ก็ได้รับการผ่าตัดข้อเท้าใส่เหล็ก

แต่เธออยากเรียกร้องความเป็นธรรม
และขอให้ตำรวจพิจารณาคดีนี้ใหม่ด้วย
เพราะ มีคลิปกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานค่ะ ครับ ครับ
แล้วพอเราไปเห็นคลิปอะหนูกับเขาเป็นลูกอะพี่
เป็นพี่หรือใครต่อใครเห็นมันต้องใจสลายอยู่แล้วอะ
แล้วครั้งแรกแม่หนูบอกว่าแค่ถลอกเฉย
แล้วพอมาเจออย่างนี้หนูแบบโอ้โหแบบ
ยิ่งกว่าแบบเอาค้อนมาทุบหนูอีกอะแล้วแบบ

แล้วก็มาอ้างว่าแบบออกจากซอยนู่นนี่นั่น
แล้วถ้าเขามีความรู้สึกที่อยากจะรับผิดชอบหนู
สักนิดนึงไม่ใช่รับผิดชอบหนูรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะ
ติดต่อมาเองไม่มีเลย
ตอนนี้ทางลูกสาวของผู้บาดเจ็บนะคุณป้า
ผู้บาดเจ็บก็ยังอาการหนักอยู่นะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะ
ทีนี้ลูกสาวบอกโอ้โหยังติดต่อทางฝั่งคู่กรณีไม่ได้เลย
มันต้องเป็นคดีใหม่หรือเปล่านะครับแต่ทีนี้เธอถามข้อกฎหมาย
ผมก็เลยคุยกับทนายเจมส์ให้ทนายเจมส์บอกว่า
แล้วก็ไม่ได้รอไม่ได้รอให้ทางรถเก่งเขาผ่านไปก่อน
สรุปแล้วมันเป็นการประมาทร่วม
หรือรถเก๋งประมาทเองคนเดียวหรือเปล่า

คือพรบแล้วมันจะจ่ายเงินแบบค่ารักษาพยาบาลใช่ไหมคุณ
ถ้าคดีนี้มันยังเป็นการโต้แย้งกันอยู่ว่าใครผิดใครถูก
ดังนั้นพรบจะยังไม่จ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้
ดังนั้นญาติของผู้เจ็บต้องสำรองเองไปก่อน

เป็นสิ่งที่ลูกสาวคุณป้าบอกโหตอนนี้นะต้องไปยืมเงินคนอื่นตัวเป็นเกลียว
และนี่เธอถ่ายภาพถ่ายอาการของคุณแม่ล่าสุดมาให้ดู
เมื่อเช้าเพิ่งจะเข้าเยี่ยมได้เพราะตลอดทั้งคืน
คุณแม่ความดันขึ้นหลังผ่าตัดเข้าเยี่ยมไม่ได้นะฮะ

กลายเป็นว่าประมาทร่วมหรือมอเตอร์ไซค์ผิดหรือเปล่า
ตำรวจครับทำคดีนี้อีกทีหนึ่งนะ ใช่ค่ะ